ที่เกิดขึ้นกับตำรวจสายตรวจนายนี้ค่ะ
คือขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่สกัดรถของผู้ต้องสงสัยคือขี่หนี
ตำรวจก็ขี่ไล่กวดไล่ตามนะคะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางไปเจอรถแท็กซี่

มันก็ไม่ใช่จุดที่จะกลับรถนะคะ
แต่เขากลับรถนะคะข้ามเลนมาแบบนี้

ก็เลยทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดค่ะ

เนี่ยค่ะไปแล้วรถของผู้ต้องสงสัยนะคะ
เป็นจังหวะที่ตำรวจนายนี้ไล่ตามมา

ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจมากันสองคนคนซ้อนเนี่ยกระเด็นตกรถนะคะ
คือจ่าขออภัยสิบตำรวจเอกอนวัฒน์ผลเกิดค่ะ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสนยานาวา
ศีรษะกระแทกพื้นหมดสติก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายท่านก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ

สองนายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามวัยรุ่นที่ไม่ยอมให้หยุดตรวจนะคะนะ
ตำรวจเรียกตรวจแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
มาถึงจุดนี้แล้วก็เจอกับแท็กซี่คันนี้

ขณะที่โชเฟอร์แท็กซี่รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
ตัวไปสอบสวนวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็ไม่พบนะคะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกรายหนึ่ง

ล่าสุดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
เพื่อนข้าราชการตำรวจสนยานวาและครอบครัว
ก็มารับศพของสิบตำรวจเอกอนวัฒน์นะคะ
นำร่างของท่านกลับไปทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่แล้วก็แฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องบอกว่าร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
แฟนสาวเนี่ยพยายามเดินมาดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วยอมรับเลยบอกทำใจไม่ได้นะคะ
ส่วนพี่ชายของตำรวจนายนี้ยอมรับเลยบอกว่า
ทุกครั้งที่น้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยห่วงทุกครั้ง
เพราะว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่มาแล้วครั้งหนึ่ง

แล้วสุดท้ายมันก็พรากน้องไปจากเขาค่ะ
ก็เตือนนะครับว่าว่าให้ระวังนะครับ ครับ
เคยครับเคยล้มไม่อยากให้มีแบบว่าเครื่องมือที่แบบว่า
ปกป้องกำลังพลหมวกอะไรอย่างนี้

ครับ ได้คุยกับทางคนแท็กซี่บ้างยังครับพี่

ครับ

ก็มี

ซึ่งครอบครัวก็นำร่างของท่าน
ทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านเกิดนะคะ

ตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการส่งเรื่องถึงผู้บังคับบัญชาแล้ว
เพราะว่าเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ทางคดีตอนนี้ก็รอโชเฟอร์ของแท็กซี่นะคะ
ออกจากโรงพยาบาลก่อนแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้งค่ะ